มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมยาเสพติดมันถึงต้องผิดกฎหมายด้วย
โอ้โหนี่เลยค่ะนี่คือเหตุผลมีลูกจ้างคนนึงนะคะ
คือในจ้างเนี่ยเขามักจะเหมือนกับจ้างมาตัดย่าอยู่บ่อย
ก็รู้จักหน้าค่าตากันดีวันนั้นก็จ้างให้มาตัดย่า
เจอกันหน้าบ้านแล้วก็พากันเข้ามาในบ้าน
ปรากฏว่าที่เข้ามาไม่ได้มาตัดย่าเหมือนทุกทีนะคะ
มาฆ่ารัดคอในจ้างแล้วก็ชิงทรัพย์ไป
คือบ้านหลังนี้เขามีกล้องวงจรปิดนะคะ
พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยกล้องมันจับได้หมดเลย
ต่อให้เซ็นเซอร์แต่ว่าคุณผู้ชมเห็นความเคลื่อนไห
คุณผู้ชมจะรู้เลยว่ามันมันโหดร้ายเกินไปอะคนร้ายอะค่ะ
เอาสายไฟจากหม้อหุงข้าวมารัดคอในจ้างของเขา
เป็นผู้หญิงอายุหกสิบสามปีนะคะจนเขาขาดใจตายค่ะ
บ้านแล้วคือโอ้โหมันใช้เวลานานมากอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลสบาย้อยนะคะ
จังหวัดสงขลาบ่ายโมงเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ตายชื่อนางอวยพรแสนสุดอายุหกสิบสามปีนะคะ
เธอก็พยายามดิ้นสู้กับคนร้ายแต่สุดท้ายแล้วเธอเสียชีวิตนะคะ
คนคนร้ายเนี่ยขโมยทรัพย์สินแล้วก็หนีไป
นี่ลูกชายก็มาพบร่างเอาตอนค่ำเหตุการณ์เกิดบ่ายลูกชายพบร่างตอนค่ำ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานชุดสืบสวนสภสบาย้อยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ลูกชายเล่าบอกว่าปกติแม่จะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวส่วนตัวเขากับพี่จะไปทำงาน
พบศพแม่เนี่ยเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าไม่เห็นแม่ออกจากบ้านเลย
แต่ว่าเห็นเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้เขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วก็เลยรีบมาดู
โอ้โห เจอแม่นอนตายอยู่กลางบ้านนะคะ
พอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหน้ำตาคนเป็นลูกอะ ไหลเลยนะคะ
สินที่หายไปมีอะไรบ้างมีกระเป๋าสตางค์มือถือเครื่องตัดย่า
แล้วก็มอเตอร์ไซสีเขียวหนึ่งคัน
พอดูกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านเห็นว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งคนเกาะเหตุ แล้วก็ขี่รถออกไป
ระหว่างที่ทุกคนยังอยู่ในอาการเสียใจแล้วก็บอกว่าตำรวจต้องรีบจับตัวคนร้ายให้ได้นะ
ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมมันย้อนกลับมา
คนร้ายมันย้อนกลับมาอันนี้คือวงจรปิดตอนที่เนี่ย
ผู้ตายเนี่ยกับคนก่อเหตุจ้างมาตัดย่า
ผู้ตายเดินนำเข้าบ้านไปก่อนคนเกาะเหตุก็เดินตามเข้าไป
แต่มันไม่ได้ตัดยากไงคะมันไปรัดคอเขาอะค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขากำลังแบบอุ้ยตำรวจต้องตามจับตัวคนร้ายให้ได้มันหนีไปไหนยังไง
มันย้อนกลับมาที่บ้านหลังนี้ค่ะคิดว่าคงจะเข้ามาขโมยรถยนต์ที่จอดอยู่
แต่เพราะเอิญเห็นตำรวจเต็มบ้าน เลยหนีไปซะก่อน ก็ยังจับไม่ได้นะคะ
จากการตรวจสอบเขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างที่ผู้ตายจ้างมาตัดย่าในบ้านหลายครั้ง
เมื่อเช้านี้ตำรวจติดตามรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยไปคันสีเขียวกลับมาได้แล้วพร้อมกับเครื่องตัดหญ้านะคะ
คนก่อเหตุเอาไปจำนำไว้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในราคาพันกว่าบาท
ตำรวจยังคุมตัวเพื่อนคนก่อเหตุที่เป็นคนขี่รถมาส่งที่หน้าบ้านคนนี้
จับได้แล้วด้วยเหมือนกันตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำขยายผลตามจับกลุ่มตัวผู้เกาะเหตุ
ขอดูหน้าอีกทีนะคะ นี่นะคะ นายไฟซอนมดาหะวัย สามสิบสอง ปี ชาวปัตตานี
แล้วเขาก็มีมามีครอบครัวแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอสบาย้อยใครพบเห็นบุคคลอันตรายนะคะ
แจ้งตำรวจได้เลย โอ้โห โหดเยี่ยมจริงจริงนะ อื